พูดถึงเรื่องของแกนนำกลุ่มราศดร สิบสอง คนที่ก่อนหน้านี้นะคะ
ถูกออกหมายเรียกจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

หลังจากถูกออกหมายเรียกขั้นตอนต่อมาก็คือแต่ละคนถูกควบคุมตัว
ขั้นตอนต่อมาที่คนอยากรู้ก็คือสรุปได้ประกันตัวไหม

ชั้นสอบสวนหรือชั้นศาลก็แน่นะคะ
ข่าวล่าสุดโตโต้ปิยรัตน์และครูใหญ่อัธพลนะคะ
ศาลชั้นศาลนะคะศาลให้ประกันตัวเอาเฉพาะสองคนนี้ก่อนเนี่ยนะคะ
ส่วนนายอานนท์นำพาค่ะมีการโพสต์ภาพหมายเรียก
กรณีกระทำความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นะคะ
หมายเรียกของนายอานนท์นำพานะคะ
ฉบับด้วยการที่ให้ไปรับทราบข้อกล่าวหา
ที่สนชนะสงครามกรณีชุมนุมเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน
และหมายเรียกให้ไปรับทราบข้อกล่าวหา
ที่กองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอัธยากรรมทางเทคโนโลยี
กรณีการทำความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และพรบคอมพิวเตอร์
กรณีชุมนุมเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
ค่ะก็ถูกนักข่าวสอบถามนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการใช้กฎหมายมาตราสิบสองนะคะ
รวมถึงกรณีที่นายสุลักษณ์ศิวรักษ์หรือสศิวรักษ์
เจ้าของสมญานามปัญญาชนสยามตำหนิการใช้กฎหมายอาญามาตรา
หนึ่งร้อยสิบสอง ดำเนินการกับผู้ชุมนุมจากเจ้าหน้าที่ของรัฐ

อย่างไรก็ตามการดำเนินคดีตามมาตรา ร้อยสิบสอง
จะใช้หรือไม่ก็แล้วแต่ความเหมาะสมของเหตุการณ์
วันนี้เมื่อมีการพูดจาไปถึงขั้นเข้าข่ายความผิด
ตามมาตรานั้นจริงก็หมายถึงมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะคะ
ละเว้นก็คงลำบาก
แต่กระบวนการในการดำเนินในการดำเนินการมีอยู่
เพื่อกลั่นกลองไม่ให้เรื่องนี้เกิดขึ้นได้ง่ายนะคะ
นี่คือคำชี้แจงจากอาจารย์วิศนุเครืองามนะคะ
ส่วนเรื่องของแก่นำกลุ่มราศดร
ที่ถูกออกหมายเรียกไป สิบสอง คนนะคะ

คนแรกโตโต้หรือปิยรัฐจงเทพ
แกนนำกลุ่มราษฎรในชั้นศาลนะคะหลังจากที่ตำรวจควบคุมตัวไป

ก็คือยุโยงปลุกปั่นให้เกิดความปั่นป่วนกระด้างกระเดืองในหมู่ประชาชน
ถูกควบคุมตัวจากกรุงเทพ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน
แล้วก็นำมาสอบสวนเพิ่มเติมนะคะในพื้นที่ที่กระ ทำความ ผิดคือ อุบลราชธานี ช่วย ติดตามสนับสนุนค่าเรือ
ล่าสุด มีความคืบหน้าก็คือแอดมินเพจโตโต้ปิยรัตน์โพสต์ข้อความ

ศาลจังหวัดอุบลมีคำสั่งยกคำร้องขอฝากขังพนักงานสอบสวนสภ.เมืองอุบลแล้ว
เนื่องจากสารพิเคราะห์ไม่มีความจำเป็นในการฝากขังนั่นก็คือการปล่อยตัว
ทางเพจยังระบุว่าเสมือนศาลให้อิสรภาพโตโต้ชั่วคราวเพื่อต่อสู้คดีค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งคนนะคะนายอัธพลบัวพัฒน์หรือครูใหญ่
ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดอุดรธานีข้อหายุยงประชาชนก่อความไม่สงบ
ก็คือหนึ่งร้อยสิบหกข้อหาเดียวกับโตโต้ที่ถูกตำรวจภูธรเมืองอุดรธานี
เอาตัวไปฝากขังที่ศาลอุดรธานีเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
มีคำสั่งปล่อยตัวชั่วคราววงเงินหนึ่งแสนบาทแต่ไม่ต้องวางเงินประกัน
ถ้าผิดสัญญาถึงจะปรับโดยมีสสพักก้าวไกลเป็นนายประกัน
และกำหนดเงื่อนไขห้ามผู้ต้องหากระทำการฝ่าฝืนต่อกฎหมายอีกนะคะ
นี่เป็นสองคนล่าสุดนะคะที่สารปล่อยตัวค่ะ